เรื่องหมอยายแล้วมีหมดทุกบ้าน
มันเป็นประเพณีเพราะว่าปู่ย่าตายายเขาทำมาตั้งแต่ดั้งเดิม
ลูกหลานก็จะต้องสืบเนื่องต่อมา
มันสองร้อยกว่าปีแล้วนะ เป็นความเชื่อในการรักษาบรรพบุรุษ
ก็จะเปรียบเทียบให้ฟังถึงการรับซีจู้เข้าบ้าน
แต่คนหนองขาวจะรับหม้อตาหม้อยาย
ถ้าหากไม่รับก็จะมี อันเป็นไป
บางคนก็ ลูกเจ็บ

ชาวหนองขาวรักปู่ย่าตายายเนี่ย

แต่ถ้าดั้งเดิมจากชุมชนบ้านหนองขาว

ชุมชนบ้านหนองขาวอะนับถือบรรพบุรุษ
ก็จะมีปูมีย่ามีตามียาย
รวมเรียกเป็นรับหม้อยาย
ไม่ใช่กระดูกของคนเมื่อก่อน
ไม่ใช่เราจะเชิญผีสางอะไรมาอยู่
เป็นความเชื่อที่เราจะเชิญบรรพบุรุษเรา

เป็นขวัญเป็นสิริมงคลเป็น

หม้อยายจะอยู่ในห้องนอนของชุมชน

ด้วยความที่แบบแมวหนูอะไรอย่างเงี้ย

แต่เดิมเลยหม้อหม้อดินเนี่ยใหญ่เท่านี้

แต่ขอให้เป็นหม้อให้เป็นหม้อดิน
จะมาเป็นแจกันลายคราม

มีความขลังของการโบราณมาบ้าง
ถึงเวลาจริงพี่ก็จะใช้น้ำชุบทำความสะอาด

โอ้ยายวันนี้ทำความสะอาดหมดแล้ว

แล้วก็เป็นเป็นความเชื่อกันจริง ๆ นะ

มันก็เป็นกุศโลบายไง

หม้อยายข้างบนเป็นสิ่งต้องห้ามที่
ใครก็แล้วแต่ห้ามไปยกคนที่ไปลบลู่
มอยายก็จะเป็นนู่นเป็นนี่

บันไดปีนขึ้นไปดูเอง
คือเราไม่ได้ไปลบลู่หมอยายจริงๆ
แต่เราอยากรู้ว่าข้างในน่ะคืออะไร

ยังไงก็แล้วแต่จะเป็นในยุควิทยาศาสตร์

อันนี้ก็คือจำลองมาจากหม้อยายจริงๆ
ก็จะมีส่วนประกอบก็คือพลูกินหมาก
แล้วก็จะมีหมากคนแก่ๆกินกันนะ

ก็รวมความเป็นหมากหนึ่งคำ

ขอให้ปู่ย่าตายายมาสถิต
มาอยู่ในขี้ผึ้งเราว่างั้นเถอะ

ซึ่งสมัยก่อนเราก็จะใช้เป็นตัวแทนเงิน

ก็อยากให้ครอบครัวเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
คือข้างในก็มีแค่ส่วนประกอบนี้
สำหรับศรัทธาความเชื่อในชุมชนบ้านหนองขาว
เราเราไม่ได้คิดว่าข้างในจะเป็นเป็นเท่ากระดูกหรืออะไร
เหมือนชุมชนอื่นอันอื่นยังไงพี่น้อยไม่รู้
แต่ที่นี่คือเป็นลักษณะนี้จริง
ทำไมต้องนับถือเรื่องหม้อยาย

แต่คนหนองขาวจะรับหม้อตาหม้อยาย
เป็นความเชื่อในการรักษาบรรพบุรุษ
เป็นความเชื่อในการที่เราดำเนินตาม
กุศโลบายของบรรพบุรุษ
ถ้าหากไม่รับก็จะมีอันเป็นไป
บางคนก็ลูกเจ็บรักษาก็ไม่หาย

แล้วทำแล้วมันก็เป็นจริงด้วย
ตอนแรกเขาคงคิดว่าทำไปงั้นแหละ

สมัยใหม่ต้องใช้คำพูดว่า เก็ตแล้ว

เรื่องหม้อยายแล้วมีหมดทุกบ้าน
การที่รับหมอยายก็เหมือนว่า

ก็จะไปรับหม้อยายที่บ้านพ่อบ้านแม่นะ
เอามาไว้บ้านของตัวเอง
ลูกหลานไปรับมาลูกหลานก็มีความสุข
ทำมาหากินก็เจริญรุ่งเรือง

หมอตาหมอยายอะนะเป็นการรับ
แล้วก็เคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้าน
เวลาเราไปรับยายนะเราซื้ออุปกรณ์ใหม่ทั้งหมด

ให้ปู่ย่าตายายนะลงมาที่อุปกรณ์เราทั้งหมด
แล้วเราก็จะเอาอุปกรณ์เรากลับบ้าน

แต่เดิมพี่มีห้าพ่อแม่ของแฟนพี่มีห้า

ณปัจจุบันนี้สถิติสามสิบเจ็ดหม้อในแต่ละหลังเยอะสุด
วันที่จะไปรับยายนะชาวบ้านก็จะนำสำรับ จะมีใบสีปากชาม มีขนมต้มแดงต้มขาว มีมากมีพลู มีหัวข้าวหัวแกง
อีเนี้ยบายสีเขาเรียกบายสีปักชามอีเนี้ยขนมบัวลอย ยายจะเรียกขนมต้มแดง อีเนี้ยขนมต้มขาวแล้วก็น้ำ
ยายลูกหลานมันมารับไปอยู่บ้านใหม่
ทำมาหากินก็ให้ทำมาค้าขึ้น

ปกปักรักษาให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข พร้อมรับยายไปอยู่ด้วย

ในเนี้ยมีตัวแทนใส่ไว้ให้แล้วเรียบร้อย
ทีนี้ก็มีขนมต้มแดงต้มข้าวก็มาถวายยาย
ใส่หม้อละคำมันนั่นแหละ
เอารับไป

เขาให้แบกเดินไปบ้านตัวเอง

ยายไปอยู่กับลูกกับหลานนะคะ
ปักรักษาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะมันด้วย
อยู่บ้านเฝ้าเรือนนั้นมันด้วย

ตามความคิดของพี่น้อยไม่หาย
เพราะว่าชุมชนบ้านหนองขาวน่ะ
มันเป็นชุมชนที่เอาใจใส่กัน
แล้วก็เป็นชุมชนที่อบอุ่น

ถ้ามันจะหายไปจริงต่อไปก็คือตำนาน

เล่าโดยไม่ได้สอดแทรกเรื่องความงมงาย
มันเป็นเรื่องดีมันไม่ได้เป็นเรื่องเสียหาย

ถ้าลูกจะรับทำต่อก็อยากให้รับทำ

ปู่ย่าตายายเขาทำมาตั้งแต่ดั้งเดิม
แต่ต่อไปเนี่ยหมดรุ่นใหญ่แล้วก็
ลูกหลานก็จะต้องสืบเนื่องต่อมา
ลูกหลานทำแล้วมีความสุขมีความเจริญ
ทำมาหากินก็เจริญรุ่งเรือง
ยายก็มาอยู่ก็มาดูแลลูกหลาน
ให้ปกปักรักษาคุ้มครอง
ไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยไม่ให้อดยากยากจน
แค่นั้นก็มีความสุขแล้วใช่ไหม